เอาล่ะคุณผู้ชมฮะวันนี้แหมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
เข้าธรรมเนียบยิ้มแย้มแจ่มใสดี นะไปทำงานตามปกตินะครับ ค่ะอืม
แต่ทีนี้มันมีคำถามมากมายจะมีศูนยากาศทางการเมืองหรือเปล่า
หรือว่ามีข้อถกเถียงเรื่องอำนาจหน้าที่ของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรักษาการนายก
ว่าจะกระทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ

ผ่านไปสองวัน ความสับสนทางการเมืองความเห็นต่างเห็นตรง
บางเรื่องคลี่คลายไปได้เยอะแล้วครับ
แต่บางเรื่องบางประเด็น ยังเป็นเรื่องน่าสงสัยอยู่
ความเห็นไม่ตรงกันเหมือนกับว่าถือกฎหมายกันคนละฉบับ
อย่างเช่นอำนาจของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ในอำนาจของรักษาการนายกรัฐมนตรี
ทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องใหญ่สองเรื่อง
ยุบสภาได้ไหม ปรับคอรมอได้ไหม
เร็วเนี่ยจะประชุมกตลแล้วแต่งตั้งผบตรได้ไหม
เหล่านี้เป็นต้น เราจะสนทนาเรื่องนี้กับคนที่
แสดงความเห็นออกมาชัดเจนในหลายๆเรื่อง
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ ครับ
วันหนึ่งนึกจะยุบสภาขึ้นมาเนี่ยทำได้ไหม
ยุบสภาทำไม่ได้ครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับ เหตุที่ทำไม่ได้
สภาผู้แทนราษฎรมาจากการเลือกตั้งของบรรดาพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศ
เมื่อพี่น้องประชาชนเลือกสสมา
รวมกันผ่านกลไกทั้งหมดจนกระทั่งเข้ามาอยู่ในสภา
พระมหากษัตริย์ทรงเสด็จนะครับ เปิดสภา
หรือผู้แทนพระองค์มาเปิดสภา
หลังจากนั้นเนี่ยสภานั้นเป็นสภาที่รายงานต่อพระมหากษัตริย์
ดังนั้นในมาตรา หนึ่งร้อยสาม ของรัฐธรรมนูญจึงกำหนดว่า
พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการยุบสภาผู้แทนราษฎร
จะยุบอย่างไร ยุบตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีนั้นต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากสภา
บรรดาสสทั้งหลายเอานี้ในระบบปกติทั่วไปนะ
แต่ถ้าเกิดเอาในกรณีของพลเอกประยุทธ์
ก็คือมาจากสนชซึ่งอุปโลกเอาว่าเป็นผู้แทนของปวงชน
มาจากสวมาร่วมกับสสซึ่งอุปโลกเอาว่า
สวนั้นเป็นผู้แทนของปวงชน

เอาเป็นว่าตัวสสเนี่ยก็มาจากกลไกที่ไม่ต้องอุปโลก

บรรดาท่านเหล่านี้มาเลือกนายกรัฐมนตรีต้องเป็นนายกรัฐมนตรีคนนั้นๆ
ใน รัฐสภาภายใต้ พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์

อันที่สองก็คือว่าอย่างที่บอกครับว่าประชาชนเขาเลือกมา
ประชาชนเขาเลือกมาเขาเลือกมาเพื่อที่จะให้คุณมาให้ใครสักคนหนึ่งเป็นนายก
เพราะใครคนใดคนนั้นที่เป็นนายกที่มาจากคนที่ประชาชนเขาเลือก
จึงจะทำการยุบสภาของประชาชนเขาได้
มันเป็นสภาที่ประชาชนเขาเป็นคนเลือกมา
จะมาบอกว่ารักษาการนายมนตรีทำได้เหมือนกับคนมีอำนาจไม่ได้
มันเป็นเรื่องสำคัญ มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ ทีนี้ ทีนี้ ถามใหม่
ครับทีนี้ถามใหม่ สมมุติว่าศาลวินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เป็นมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาห้าเจ็ด ฉะนั้นพ้นหน้าที่แล้ว
สมมุติสารวินิจฉัยอย่างนี้ พลเอกประยุทธ์ถ้าศาลไม่สั่ง
ไม่สั่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็กลับมารักษาการ
นายกรัฐมนตรีจนกว่าจะสวสสสวจะหานายกรัฐมนตรีใหม่มาได้
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย พลเอกประยุทธ์ที่กลับมา รักษาการอยู่เนี่ย
ยุบสภาได้ไหม ไม่ได้ครับ และอย่างนี้ครับ ผมเรียนอย่างนี้
ตอนนี้พลเอกประวิตรเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีครับ
แต่ถ้าในกรณีที่คุณสุภาพยกมาพลเอกประยุทธ์จะไม่ใช่เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีครับ
จะเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการครับ จะแตกต่างกัน
คนที่จะรักษาการนายกรัฐมนตรีคือคนที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวน้ำตรีเองแล้วเมื่อหลุดพ้นจากการดำรงตำแหน่ง
เขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีรักษาการก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกันครับ

ไม่ได้ยุบสภาไม่ได้เช่นเดียวกันคุณพ้นจากอำนาจในการยุบสภาไปแล้ว
ต้องไปหาเอานายกรัฐมนตรีคนใหม่มาครับ คุณมีหน้าที่แค่รักษาไว้เฉย
คุณพ้นจากการที่เป็นคนที่ถูกเลือกโดยสภานั้นๆแล้ว คุณถวายคำแนะนำต่อพระมหากษัตริย์เพื่อให้ทรงใช้พระราชอำนาจในการยุบสภาไม่ได้แล้ว ครับ
อืม ปรับครม.ล่ะ เอาเฉพาะหน้าก่อน ที่ตอนนี้พลเอกประวิตรรักษาการนายกรัฐมนตรีอยู่ เสนอนำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าปรับครม.ได้ไหม
ถ้าไปดูในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด มันจะเป็นกลไกที่เทียบกันได้กับมาตรา
มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบนี้จะเป็นเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายบรรดาข้าราชการระดับสูงทั้งหลายอธิบดีปลัดแล้วก็พวกกองทัพพวกตำรวจอะไรนะครับ
พอสภาเลือกนายก
อันนี้มันเป็นกรอบถูกไหมครับ สภาเขาจะเลือกนายกคนไหนเนี่ย
พระมหากษัตริย์จะไม่ทรงเข้าไปนะครับ ในส่วนนี้
เพราะว่ามันเป็นกลไกที่ได้มีการวางเอาไว้แล้วสภาเลือกนายก
เลือกนายกเสร็จปุ๊บนายกก็จัดกำลังมาในการที่จะเป็นรัฐมนตรี
วงรอบนี้เนี่ยพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งเพราะอะไรเพราะมันมีกลไกของมัน
แต่เมื่อได้นายมนตรีมาแล้วเมื่อโปรดกล้าวนายมนตรีและโปรดกล้าวนายมนตรีอื่นแล้ว
หรือกลายเป็นที่ปรึกษาของพระมหากษัตริย์ในการบริหาร ราชการแผ่นดินครับครับ
ดังนั้นคน เหล่านี้ต้อง รายงานต่อพระมหากษัตริย์ มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจึงระบุไว้ชัดเจนเอาทีนี้ถามต่อ ครับ
ครับว่าพระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการให้รัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง
ตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นวงรอบแรกเนี่ย เป็นทรงแต่งตั้ง
เพราะมันมีกลไกของมัน แต่หลังจากวงรอบแรก
ถ้าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย คณะรัฐมนตรีกลายเป็นคณะรัฐมนตรีของ
องค์พระมหากษัตริย์นั้นเป็นของพระมหากษัตริย์แล้วถูกไหมครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นระบอบประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์
อันที่สองก็คือว่านี่มันคือหน้าที่สำคัญในการใช้อำนาจบริหาร
ซึ่งเป็นการใช้แทนประชาชนครับ
คนที่ผ่านจากกลไกที่ผู้แทนของประชาชนผู้แทนปวงชนผู้แทนราษฎรเป็นคนเลือกเท่านั้น
ที่จะมีอำนาจมีหน้าที่ในการไปจัดการเรื่องของคณะรัฐมนตรี
เรื่องของรัฐมนตรีไม่ใช่รักษาการทำไม่ได้
ทีนี้ถามใหม่ บนสมมุติฐานที่บอกเมื่อสักครู่ว่า
สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ฉะนั้นที่เป็นมาตั้งแต่ยี่สิบสี่สิงหาหกห้า พ้นหน้าที่ไปแล้ว
ผลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกรักษาการ จนกว่าจะสรรหานายกคนใหม่ได้
ช่วงเวลาที่ว่านี่แหละพลเอกประยุทธ์ ยุบสภาได้ไหม
ยุบไม่ได้ ปรับคอปรับคอรมอได้ไหมโทษยุบสภาถามไปแล้ว ปรับ ปรับ
ปรับค รม ได้ไหม ปรับคณะรัฐมนตรีไม่ได้ครับยิ่งปรับคณะรัฐมนตรีไม่ได้อีก
เพราะอะไรนะครับยิ่งร้ายไปใหญ่เพราะว่าเมื่อพลเอกประยุทธ์พ้น
คณะรัฐมนตรีพ้นทั้งคณะนะครับ นั่นแปลว่าคณะรัฐมนตรีทั้งคณะเนี่ย
กลายเป็นรักษาการกันไปหมดแล้ว จะมาปรับคณะมนตรีไม่ได้แล้ว ครับ
จะเติมน้ำเกลือเข้าไปไม่ได้ ได้แต่ถอดแต่ถอดเนี่ย
ก็ยังเป็นประเด็นว่าจะถอดไปเพื่อ เดิมทีเนี่ยเขาบอกว่าถอดไม่ได้
ลาออกไม่ได้รัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้เขียนไว้ชัดเจนครับ
ท่านก็ลาออกไปสิ ถ้าท่านออกไปจนกระทั่งไม่มีใครที่จะทำหน้าที่รัฐมนตรี
แล้วก็ให้บรรดาประหลัดทั้งหลายเนี่ยขึ้นมาเป็น
แล้วให้บรรดาปลัดทั้งหลายเลือกกันเองให้คนหนึ่งเป็นนายก รัฐมนตรีครับอืม
เขามีกลไก จัดการอยู่แล้วท่านทำไม่ได้ท่านไปตั้งรัฐมนตรี อีกไม่ได้ฮะ ครับ

เอ๊ะเขาถามว่านี่ถือตำรากฎหมายกันคนละเล่มหรือเปล่า
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่า คนที่พูดเรื่องว่าพลเอกประยุทธ์พ้น แปด ปีใน แปด ปีเมื่อไหร่ก็ถือตำราเดียวกัน ถือรัฐธรรมนูญเล่มเดียวกัน
แต่ว่าตีความออกมาเป็นสามทาง ก็ไม่ทราบว่าจะถูกจะผิดอย่างไร
แม้ถ้าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยออกมาและตัดสิน จะเป็นทางใดก็แล้วแต่เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างกับท่าน
แต่เราก็จะยอมรับและมันก็จะผูกพันเพราะว่ารัฐธรรมนูญบอกว่าอย่างนั้นถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เช่นกันครับ ท่านรองนายกวิษณุ กับผมก็ถือรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน
ไม่ทราบว่าท่านใช้ตำราอะไร ผมก็พิจารณาจากกลไกที่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขระบบรัฐสภาในโลกนี้
เขาทำกันอย่างที่ผมอ้างอังกฤษอ้างญี่ปุ่นและอีกหลายประเทศ
เนี่ยนะประเทศไทยเราก็เป็นระบอบประชาธิปไตยกษัตริย์ทรงเป็นประมุขในระบบรัฐสภาเช่นเดียวกับเขา
หลาย เรื่องเราอาจจะไม่มีความชัดเจนนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ต่างจากเขาครับครับ ฮะ
มันก็ต้องเอาตำราเหล่านั้นแหละที่ชนชาวโลกเขาใช้กันมาพิจารณาด้วย
ชาวไทยเราก็มีตำราของเรามันก็ใช้ในลักษณะนี้ที่ผมพูดนะครับ
แต่ผมก็ไม่ทราบว่าท่านอื่นจะใช้ตำราอะไรหรือว่าวินิจฉัยแบบไหน

ครับผมผมก็ถามเผื่อไปอย่างนั้นน่ะเพราะว่า โอกาสและแนวโน้มปัจจัยที่จะยุบสภา
ปัจจัยที่จะปรับคอรมอยังมองไม่เห็นแต่ถามเผื่อไว้
วันนี้ก็ได้คำตอบขอบคุณมากฮะดรเจตครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ดรเจตโทนวนิกครับ คุณบุ๊คครับคุณขวัญครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะครับ
เพราะเป็นคำถามจากประชาชนเยอะเลย
อำนาจหน้าที่บทบาทต่อไปนี้เป็นอย่างไรนะครับ